มาถึงอีกหนึ่งปรากฏการณ์ข่าวใน สิบสี่ ปรากฏการณ์ข่าวที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อย
เป็นข่าวคราวเป็นคดีที่หลายคนกำลังงงและสนใจเป็นอย่างมากนะครับ
ว่าสุดท้ายแล้วใครเป็นคนร้ายตัวจริง
ความจริงแล้วเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันที่สุดของคดีลวงโลกครับ
นางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรหรือครูจอมทรัพย์ในวัย ห้าสิบห้า ปีชาวสกลนคร
ปรากฏตัวเป็นข่าวดังเมื่อเข้าร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรม

หนึ่งปีหกเดือนในคดีขับรถชนคนตายเมื่อปี สองพัน
ในพื้นที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
จนกระทั่งสารอุทธรภาคสี่มีคำสั่งให้ศาลชั้นต้น
คือสารจังหวัดนครพนมพิจารณารื้อคดี
มีกำหนดนัดสืบพยานเมื่อวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อยากจะช่วยในเรื่องการเรียนการสอนเหมือนเดิม
ถือเป็นคดีประวัติศาสตร์เพราะเป็นคดีแรกในรอบสามสิบสี่ปี
หลังมีการออกพระราชบัญญัติรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่

เรื่องนี้ทำให้สังคมในโลกโซเชียลเกิดความเห็นใจ
แม้แต่นายนัชพลสุพัฒนะหรือมาร์คพิษบู
ก็เชื่อว่าครูจอมทรัพย์ตกเป็นแพ้ในคดี
จึงระดมเงินบริจาคผ่านเพจดังมาร์คพิษบูโซน
อบให้ครูจอมทรัพย์เพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้คดี
ครูจอมทรัพย์ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนขับรถชน
แม้ตำรวจมีหลักฐานว่ารถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหกสกลนคร
เป็นของครูจอมทรัพย์ ภายหลังจึงรวบรวมหลักฐานร้องทุกข์
เบิกความต่อสารจังหวัดนครพนมว่า
รถคันที่ชนคือรถทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหกมุกดาหาร
พร้อมระบุว่ามีนายสับวาปีชาวมุกดาหารเป็นเจ้าของรถ

แต่ที่พิรุษคือก่อนหน้านี้ยังมีนายเสิร์ชรูปสะอาด
เคยออกมาสารภาพกับตำรวจหลังครูจอมทรัพย์พ้นโทษ

ก่อนมีการนำตัวในสับวาปีออกมายืนยันเป็นคนที่สอง

พร้อมได้เบิกความนำพยานหลักฐานทั้งหมด
มายืนยันในการพิจารณารื้อคดีของศาลจังหวัดนครพนม
โดยพยานหลักฐานทั้งหมดเกิดขึ้นมาจากครูอ๋อง
หรือนายสุริยานวลเจริญเพื่อนครูจอมทรัพย์

ในช่วงระหว่างครูจอมทรัพย์อยู่ในเรือนจำ
นอกจากนี้ยังได้นำพยานปากสำคัญมาเบิกความต่อศาล
คือนางทัศนีหานพยักษ์และนางทองเรศวงศรีชา

ซึ่งเคยยืนยันว่าเห็นคนขับรถคันก่อเหตุเป็นผู้ชาย
ลงมาดูศพก่อนขับหนีไป
สามารถจำเลขทะเบียนรถ ห้าหก ได้
แต่จำยี่ห้อรวมถึงหมวดอักษรและจังหวัดของป้ายทะเบียนไม่ได้
กระทั่งวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพัน

นัดอ่านคำพิพากษาของสารดีกา

หมายความว่าพิพากษายืนตามคำตัดสินของศาลชั้นต้นและศาลฎีกาเดิม
ให้ครูจอมทรัพย์เป็นผู้กระทำความผิด
เนื่องจากมีพยานหลักฐานในการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายที่ชัดเจน
และจากการพิจารณาพยานหลักฐานที่ครูจอมทรัพย์นำมาเบิกความต่อศาล

ไม่อาจเชื่อได้ว่าครูจอมทรัพย์เป็นแพ้
เพราะไม่สามารถนำมาหักล้างพยานหลักฐานเก่าได้
งานนี้ครูจอมทรัพย์เดินลงมาจากศาลด้วยสีหน้าเศร้าน้อมรับคำตัดสิน
และหมดหวังกับการล้างมณฑินให้ตัวเอง
เพื่อกลับเข้ารับราชการครูในบั้นปลายชีวิตการทำงานอย่างที่ตั้งใจ

ตำรวจภูทรนครพนมออกหมายเรียกพยานทุกคนของครูจอมทรัพย์มาสอบสวน
โดยเฉพาะนายสับวาปีที่เข้ามามอบตัวแล้วรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างรับผิดแทน
โดยมีครูอ๋องเป็นคนตั้งขบวนการรับจ้างทำผิดในราคา สี่แสน บาท
ส่วนครูอ๋องก็เข้ามอบตัวโดยในตอนแรกยังปฏิเสธ
แต่สุดท้ายก็ยอมรับว่าได้จ้างคนมารับผิดแทนทั้งนายเสิร์ชรูปสะอาดและนายสับวาปี
รวมทั้งยังซัดทอดว่าครูจอมทรัพย์ก็รับรู้ในการวางแผนช่วยเหลือทำให้ครูจอมทรัพย์ต้องเข้าคุกอีกครั้ง
รวมถึงผู้เกี่ยวข้องในการสร้างพยานเท็จก็ถูกข้อหาไปด้วย
ก็เข้าข่ายความผิดสองประเด็นคือบกพร่องต่อหน้าที่และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งจะต้องถูกชี้มูลความผิดเพื่อให้ต้นสังกัดเอาผิดทางวินัย
ส่วนรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมและทนายความจากกระทรวงยุติธรรม
ที่รับเรื่องและดำเนินการช่วยเหลือครูจอมทรัพย์
ตำรวจภูธรภาคสี่ได้เรียกสอบปากคำและถูกกันไว้เป็นพยาน
โดยการสอบสวนทั้งหมดจะส่งฟ้องต่ออายการจังหวัดนครพนม
เพื่อพิจารณาสั่งฟ้องตามขั้นตอน
สวัสดีครับ